เรื่องของโควิดสิบเก้านะคะไปดูสาวโบวี่อัธมากันหน่อยค่ะ
เธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กักตัวเองนะคะ
การันตีอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะสิบสี่วัน
แล้วก็เธอบอกว่าก็มีกิจกรรมต่างมากมาย
ที่ทำแก้เบื่อแก้เซ็งอยู่ที่บ้านได้นะคะ
นี่แหละค่ะตอนนี้กักตัวมาได้สิบกว่าวันแล้ว
โบวี่อัธมาก็ส่งคลิปมาอัปเดตชีวิตประจำวันกับบันเทิงไทยรัฐ
ตอนนี้เธอบอกว่าอยู่คอนโดคนเดียวค่ะ
ทำกับข้าวทานเองด้วยว่างก็นั่งสมาธิบ้าง
สุขภาพแข็งแรงดีแล้ววันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้นะคะ
ก็คือวันนี้เนาะครบสิบสี่วันที่แพทย์ขอให้กักตัวค่ะ
แต่หลังจากนี้จะระมัดระวังตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เชิญชวนให้คนไทยทุกคนใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติกันค่ะ
ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาอยู่บ้านกันค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่าการอยู่บ้านเนี่ยจะช่วยแก้วิกฤตในช่วงนี้ได้นะคะ

ค่ะ เราอาจจะคิดว่าเราแข็งแรงดี คนบางคนเนี่ยติดเชื้อโควิด แต่ไม่แสดงอาการเลยนะคะ
ไม่มีอาการไอไม่มีน้ำมูกไม่เป็นอะไรทั้งนั้นค่ะ
แต่ว่าเราไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้
ถ้าเรากักตัวอยู่ที่บ้าน เราก็จะไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นให้กับคนที่อ่อนแอ
ปริมาณคนอ่อนแอที่ติดเชื้อก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่ได้เพิ่มขึ้นเฉพาะโรงพยาบาล
รับมือไม่ทันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการอยู่บ้านจะเป็นการแก้วิกฤตในตอนนี้ได้ดีที่สุด
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ดิฉันนับวันผิดนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เธอครบรอบแล้ว
กักตัว สิบสี่ วันปลอดภัยสบายใจนะคะแต่อย่างที่คุณโบวี่บอกเอาไว้คุณผู้ชม
บางทีเราสุขภาพแข็งแรงออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้หรอกว่า
จริงแล้วเราอาจจะติดเชื้ออยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นก็ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านปลอดภัยสั่งอาหารเอาทำอาหารเองอะไรอย่างนี้ดีกว่า
หากิจกรรมอยู่ที่บ้านทำกันไปหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะท่องเอาไว้นะคุณผู้ชมค่ะ